วันนี้มันก็วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะคะ
ช่วงนี้ปลายเดือนแบบนี้เราก็จะคึกคักกันเป็นพิเศษหน่อย

เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการขอโชค
ขอลาบกับกุมารทอง
ซึ่งเรานำเสนอกันมาเยอะแยะมากมายคุณผู้ชม
วันนี้ตลอดข่าวของเรารวมทั้งดิฉันเจ้าแม่นั้น
จะพาคุณผู้ชมไปรวบรวมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากกุมารทองว่ามีที่ไหนอย่างไรกันบ้างค่ะ

เริ่มต้นกันที่แรกที่วัดท่าหลวงพล
ตำบลท่าชุมพล อำเภอโพธาราม

ที่แห่งนี้ได้เป็นที่ฮือฮาเมื่อช่วงกลางปีที่แล้ว
จากการที่มีคนถูกรางวัลน้อยใหญ่จำนวนมากติดต่อกัน
หลังจากที่ได้มาขอโชคกับทารกน้อยวัยเจ็ดเดือน
หรือน้องพอสที่เสียชีวิตจากการคลอดก่อนกำหนด
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สอง
โดยทางพ่อแม่และญาติได้นำศพมาฝังไว้ที่โคนต้นโพใหญ่

จากนั้นก็ได้มีผู้ใจบุญขออนุญาตทางวัด
เพื่อที่จะขุดร่างของน้องพอสมาบรรจุไว้ในโลงแก้ว
เพื่อให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้
ซึ่งทางครอบครัวของน้องพอสได้ยินยอม
ประกอบกับทางเจ้าอาวาสวัดได้อนุญาต
จึงได้มีพิธีขุดนำร่างของน้องพอสขึ้นมา
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
แต่ปรากฏว่าร่างที่ขุดขึ้นมานั้น
กลับไม่เน่าไม่เปื่อยและยังมีสภาพแห้งไม่มีกลิ่น
สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านที่มาร่วมพิธีเป็นอย่างมาก
ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่า
น้องพอชเป็นกุมารแก้วมาให้โชคลาภกับชาวบ้านนั่นเอง
หลายคนก็จะนึกถึงไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ด้วยเสียงร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่นั่นเอง
ทำให้หลายวัดหลายพื้นที่
ก็ได้มีรูปปั้นของไอ้ไข่
ให้ผู้ที่ศรัทธาได้มากราบไหว้
เช่นเดียวกับที่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ด
ตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
ที่แห่งนี้ก็มีรูปปั้นไอ้ไข่เช่นกัน
เจ้าอาวาสวัดโปรยฝนกล่าวว่า วัดโปรยฝนเป็นวัดเก่า มีโบสถ์ที่เก่าแก่ชำรุด
เลยอยากหาทุนมาสร้างพระอุโบสถจึงเกิดแรงบันดาลใจเดินทางไปที่วัดเจดีย์
อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยที่ไม่รู้จักวัดนี้มาก่อน

ท่านเจ้าอาวาสจึงได้เช่าบูชา
รูปปั้นของไอ้ไข่มาไว้ที่หน้ากุฏิวัดโปรยฝน
ปรากฏว่ามีชาวบ้านเข้ามากราบไหว้ขอพร
แล้วได้ตามที่หวังและกลับมาทำการแก้บน
จนเป็นเสียงร่ำลือกันแบบปากต่อปาก
ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่วัดโปรยฝนตั้งแต่นั้นมา
อีกหนึ่งความศักดิ์สิทธิ์ที่มีสาธุชนพากันเดินทางมากราบไหว้
ยังไม่ขาดสายกับกุมารเจ้าสัวเหงแห่งอาสมฤษีเนร
ตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ฤษีเนรธาตุพุทธคุณกล่าวว่า
ทุกวันทางอาสมฤษีเนรจะเปิดให้ประชาชนเข้ามากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อขอโชคขอลาบกับพ่อปู่ฤษีพรหมเมธและกุมารทองเจ้าสัวเหง
เพื่อรับทรัพย์รับโชคทุกวัน
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีประชาชนได้รับโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแห่งนี้
และคนที่ได้โชคลาภกันนั้นมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เกิดจากการที่กุมารเจ้าสัวเหงไปเข้าฝันบอกโชค
ทำให้เกิดเสียงร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของกุมารเจ้าสัวเหงตลอดมา
สาธุชนต่างพากันศรัทธากุมารเจ้าสัวเหง
และได้เข้ามากราบไหว้ขอพรที่อาสมฤษีเนรเป็นจำนวนมาก
และกุมารองค์สุดท้ายคือกุมารทองน้องก้าว
หรือกุมารทองน้องก้าวเลิฟเลิฟที่วัดสว่างอารมณ์แค่แถว
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
กุมารองค์ยืนเนื้อทองเหลืองที่มีหน้าตายิ้มแย้มก้าวมวยผม
ทำท่าในลักษณะมือซ้ายกำหมัดธมัดธแมง
มือขวาชูนิ้วสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความรักและความเมตตา
เป็นกุมารองค์ยืนที่สร้างขึ้นตามตำรับหลวงปู่แย้มสิทธิเอกหลวงพ่อเต๋
วัดสามงามด้วยใบหน้าและท่าทางที่แสนใจดี
ทำให้สาธุชนจำนวนมากมากราบไหว้เพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์
จากที่ได้ยินว่ามีคนได้โชคจากกุมารทองน้องก้าวเลิฟอย่างต่อเนื่อง
ทำให้สาธุชนทั้งหลายต้องเข้าแถวรอกราบไหว้ทีละคน
และอีกหนึ่งเคล็ดลับในการขอพรนั่นก็คือ
ต้องกระซิบขอพรที่หูของกุมารทองน้องก้าว
นั่นเพราะว่าเคยมีคนได้โชคติดต่อกันมาแล้วหลายครั้ง
และนี่ก็คือสี่กุมารทองบันดาลโชค
ที่ชาวบ้านต่างให้ความเคารพสัทธา
แต่เรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เล่าต่อกันมา
เป็นเรื่องราวที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้
กับตำนานของเด็กผมจุกนุ่งจงกระเบน
ที่อยู่บนความเชื่อและความศรัทธาของคนไทย
ก็อยู่บนพื้นฐานของความเชื่อและความศรัทธาของคนไทยนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีโอกาสได้ไปไหว้มาบ้าง
ตามสถานที่หรือตามวัดต่าง
ซึ่งจริงแล้วก็ยังมีกุมารอีกหลายต่อหลายองค์นะ
ที่เราเคยนำเสนอข่าวกันไปนะคุณผู้ชม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่นำมาเสนอกันเนี่ยไม่ได้ให้คุณผู้ชมมางมงาย
แต่อย่างใดนะจ๊ะมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ